วันหนึ่งถ้าคุณไม่มีไม่มีเงินจ่ายภาษีอากรไม่มีการจ่ายหนี้ให้ภาษีอากร
พากรมสรรพากรจะฟ้องคุณในคดีแพ่ง
คือเท่ากับว่ากรณีของคุณนุษย์เนี่ย
ต้องไปที่ต้นทางของห้างหุ้นส่วนจำกัดนี้
เพื่อจะไปหาหลักฐานในการมาสู้ว่า
ห้างหุ้นส่วนจำกัดนี้ก่อตั้งขึ้นมาทำธุรกิจมาอะไรมา
รวมทั้งมีชื่อสุรนุษย์เข้าไปด้วยเนี่ย
ที่เขาเรียกเก็บภาษีมาแปดร้อยกว่าล้านเนี่ย

เขาเอาบัตรไปทำอะไรเอาลายเซ็นไปตอนไหนอะไรยังไง
เขาไปเปิดบัญชีในนามของห้างโดยมีคุณเป็นคนทำหนังสือมอบนะ
เพราะว่าระหว่างทางที่เกิดเรื่องจนถึงปัจจุบันเนี่ย

ถ้าเป็นมีชื่อเป็นกรรมการอะไรในห้างหุ้นส่วนจำกัด
มันต้องมีอะไรนะทนายประกันสังคมต้องมีนู่นนี่
เออครับถ้า คืออย่างน้อยมันต้องมีข้อมูลบ้าง คุณคุณต้องไปสู้
ว่าคุณมีผู้ถือหุ้นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
ลงทุนด้วยอะไรบ้างคือห้างหุ้นส่วนจำกัดมันมีลงทุนสามอย่างเนาะ

คุณลงทุนประเภทไหน มันก็จะมีรายละเอียดบอก
คือถ้าไปสู้อย่างนี้พอสู้ได้
คือถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันมีคนปลอม
อย่างน้อยต้นที่มาที่ไปมันไม่สุจริตแล้วเรา

เราไม่เคยมีรายได้ไม่เกี่ยวข้อง
เราก็มีโอกาสที่จะชี้แจงต่อสารสัมภากรได้
ต่อสารภาษีอากรได้นะครับ
แต่อย่างของคุณเอเนี่ยไม่แน่ เออ

คุณไปสู้เรื่องมีคนเอาเอกสารคุณไปปลอมใช้ ในห้างหุ้นส่วนจำกัดนี้ ถ้าคุณสู้ได้ว่า ใช่ ใช่ครับ
มีคนเอาไปปลอมจริงลายเซ็นก็ปลอมอะไรก็ปลอม

บอกมีการให้แอปไปด้วยใช่เลขบัญชีทุกอย่างบัตรประชาชนให้ไปหมดทุกอย่าง แบบนี้
สารเคยพิพากษามาแล้วนะครับว่า คุณจะปฏิเสธความรับผิดยาก
เพราะว่าถือว่าคุณรู้อยู่แล้ว หรือคุณอาจจะประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
ซึ่ง เป็นเรื่องที่ฟังยากมาก โดยเฉพาะคุณเอเนี่ยมีมีกิจการของตัวเอง
เข้าใจได้ว่าการทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ย่อมมีผลผูกพันตัวเอง
ไม่เหมือนคุณนุษย์นะคุณนุษย์บอกว่ามีคนปลอมปลอมจริงไม่จริงไม่รู้
แต่ถ้าปลอมจริงคุณนุษย์รอด แต่คุณเอไม่ใช่การปลอมไง ครับ
ยินยอมให้เขาทำธุรกรรมแทนตัวเองไง
ทีแรกผมคิดว่าน่าจะใกล้ๆเคียงกันครับ
ไปไปมาฟังจากทนายเกิดผลเนี่ย มันเคยมีตัวอย่าง ของศาลที่ท่านมองว่า ครับ
ก็คุณเปิดบริษัทแล้วคุณก็
คุณเปิดบริษัทคุณทำธุรกรรมคุณคุณยินยอมเซ็นเอกสารให้เขา
สารมาว่าเป็นเรื่องของเจตนาหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงด้วยตนเอง
เท่าไหร่นะที่บอกไปเช็คมากับสรรพากรที่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาแน
เพราะว่ามันยังไม่ถึงรอบบัญชีในการเรียกเก็บภาษี
เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบล้านครับ

เรานั่งคุยกับเศรษฐีสองคน ครับ แล้ว

แล้วผมถามทนายหน่อยครับ
พี่พิทักษ์ความจริงท่านผู้ชมฮะต้องต้องขอบคุณพี่พิทักษ์ด้วยนะฮะ
พิทักษ์นายกสมาคมพิทักษ์ประชาราช
เพราะว่า พี่ชายของคุณเอเนี่ยรู้จักกับพี่พิทักษ์
แล้วเขาทำงานช่วยเหลือด้านสังคมอยู่

เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ถามแต่ว่าเอาเอาตรงคุณเอก่อน คุณเอนี่ต้อง
ก็ทำนองเดียวกับคุณนุษย์
เพียงแต่ว่าเมื่อกี้ผมคุยจากท่านฟังจากท่านโฆษก
มันมีเรื่องการจดแจ้งภาษีอากร

คุณไปเช็คดูตรงนี้ให้ดี ถ้ามีการปลอมแปลงเอกสาร
ทำธุรกรรมที่มันผิดกฎหมายหรือปลอมแปลงเนี่ย
คุณก็ต้องดำเนินคดีกับคนเหล่านั้น เพื่อพิสูจน์ได้ว่า ครับ
ธุรกรรมเหล่านี้ผมไม่เกี่ยวข้อง รายได้เหล่านี้ไม่เกี่ยวกับผมเลยนะครับครับ อ่า
ต้องไปตามเรื่องนี้ให้ด้วยคล้ายกับน้องนุษย์นะครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของคุณเอ บริษัทนี้บริษัทเรา เราเปิดเอง ครับ ครับ
ไปหาให้เจอว่าคนในบริษัทคนไหน เอาเอกสารไปทำนู่นนี่นั่น
จนกระทั่งเนี่ยเขาจะเรียกเก็บ หกสิบเจ็ดสิบ ล้าน ตั้งจุดตรงนี้ไปหาให้เจอ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป